เพราะว่านายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนยุติธรรมในสังคม
พาผู้เสียหายซึ่งเป็นสามีภรรยาเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
เพราะว่าตัวสามีจะไปแจ้งความบอกว่าภรรยาของเขา
ถูกแอบถ่ายในห้องน้ำของหอพัก
โดยคนร้ายยื่นมือถือสอดเข้ามาในบานเกร็ดนะคุณ
แล้วก็แอบถ่ายภรรยาเขานะครับ
แต่ว่ามีภาพเป็นหลักฐานแล้วก็นำภาพเหล่านี้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหอพักในซอยลาดพร้าว๑๐๗
เห็นชายคนหนึ่งกำลังจะแอบถ่ายผู้พักอาศัยภายในห้องน้ำที่หอพักแห่งนี้เห็นไหมฮะ
เดินด้อมมองหลังห้องน้ำแล้วก็เป็นบานเกร็ดบานเกร็ดหน้าต่างห้องนี้นะครับ
จากนั้นนะครับก็นี่แหละปีนขึ้นไป

ใช้มือถือนะฮะสอดเข้าไปในบานเกร็ดเห็นไหม

ส่องเข้าไปแล้วก็แอบถ่ายเลยนะครับ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงนะกำลังอาบน้ำ
และจู่อาบไปอาบมาก็เหลือไปเห็น
โทรศัพท์มือถือมันโผล่เข้ามาจากบานเกร็ดของห้องน้ำ

พยายามที่จะดึงมือถือของคนร้ายที่มันเอาสอดเข้ามาเพื่อจะส่องเธอเนี่ยนะฮะ
แต่คนร้ายก็ยื้อยุดฉุดกระชากผ่านช่องบานเกร็ด

จากนั้นผู้เสียหายผู้หญิงที่อาบน้ำอยู่ก็รีบออกมาไปบอกสามีก่อน
จากนั้นสามีแล้วก็ตัวเธอก็ติดต่อกับเจ้าของห้องพักนี่แหละครับ
เพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็ปรากฏเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้
เป็นคนร้ายเป็นผู้ชายพักอาศัยอยู่ที่ชั้นสองของหอพักดังกล่าว
แล้วก็ยังพบว่าในวันเดียวกันได้ก่อเหตุแอบถ่ายคลิปห้องพักอื่นมาแล้ว สาม ครั้ง
ในช่วงดึกดื่นเลยนะประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าทุ่มถึงช่วงตีหนึ่ง
ดังนั้นก็เลยมาร้องทุกข์ต่อนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก่อน
และหลังจากนั้นนะนายรณรงค์ก็พาผู้เสียหายสามีภรรยาคู่นี้นะครับ
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สนลาดพร้าวนะครับ
จะไปขายเพราะว่าในโทรศัพท์ก็มีแต่เรื่องโป๊ๆครับ ตอนที่เราจับได้คือเราเห็นมือถือ อยู่แล้วเราได้หยิบมาดูไหมคะว่าในมือถือ ใช่ครับ ไม่ครับเขาดึงกลับไปแล้วเขาก็หนีครับคือผมกำลังเข้าไปแล้วแฟนผมก็กำลังจะออกมาอะไรแบบนี้ อืมก็แสดงว่าเหมือนเขาได้แอบถ่ายแฟนตอนขณะอาบน้ำถูกไหมครับ ตอนนั้นไม่น่าจะใช่ครับแต่ว่าตอนผมเข้าไปคือแฟนผมเห็นเป็นคนเห็นกล้องครับ
ทั้งคู่ก็เสียดายนะบอกว่าตอนที่ยื้อยุดฉุดมือถือกันอยู่เนี่ย
น่าจะเอามือถือของคนร้ายมาให้ได้
จับได้แล้วแต่ว่าหนีออกไปได้นะ
เพราะว่าถ้าเอามือถือนั้นมาได้มันเป็นหลักฐานที่สำคัญ
ไม่รู้ว่าไปแอบถ่ายใครมีคลิปของใครอีกนะครับ
ด้านของนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็เปิดเผยบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจได้เข้าจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะครับ
แล้วท้ายที่สุดยึดโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องได้
และจากการสอบสวนเบื้องต้นคนร้ายให้การรับสาภาพนะครับว่าเป็นผู้ถ่ายผู้หญิงคนนี้ที่กำลังอาบน้ำจริง
ถ้าไม่รับก็ไม่รู้จะยังไงแล้วเพราะหลักฐานชัดเจนแบบนี้
โดยใช้โทรศัพท์มือถือสองเครื่องในการก่อเหตุนะครับ
ตอนนี้นะครับทนายรณรงค์บอกว่าอยากจะให้ทางตำรวจนำโทรศัพท์อีกเครื่องของคนร้ายมาตรวจสอบด้วย
เพราะว่าไม่รู้ว่าในเครื่องนั้นมันจะมีคลิปของคนอื่นที่เป็นผู้เสียหายอีกหรือเปล่า
เอาไปเผยแพร่แล้วหรือยังหรือว่าเอาคลิปไปขายในตลาดมืดหรือยังนะครับ
พร้อมกันนี้นะครับนายรณรงค์ได้ฝากเตือนประชาชนบอกว่าหากประสบเหตุหรือตกเป็นเหยื่อ
ถูกแอบถ่ายคลิปในลักษณะถูกล่วงละเมิดให้ไปแจ้งความตำรวจทันที
ไม่ว่าผู้ก่อเหตุจะถ่ายคลิปแล้วหรือไม่ก็ตามเพราะก็เข้าข่ายความผิดข้อหากระทำอนาจารแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการปกป้องสิทธิของตนเองแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีภาพหลุดออกไป
จนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยบางคนก็กลัวก็อายไงก็ไม่กล้าที่จะไปแจ้งความ
ดังนั้นนายรณรงค์เขาบอกให้ไปแจ้งความเถอะนะฮะกลัวภาพหลุดออกไปด้วยนะครับ
เห็นความพยายามของคนร้ายในการก่อเหตุแล้วก็นี่หลักฐานชัดเจนมาก ชัดเจนมาก